เกิดขึ้นในโซเชียลเป็นคลิปที่เกิดขึ้น
หลายคนไม่เชื่อนะคะว่าสัตว์เนี้ยจะเปิดประตูแล้วก็ออกไปหนีเที่ยวจะเป็นอะไร

เก่งมากลูกชายแม่

ที่ไหนได้ลูกชายฉัน

ไปแล้วไปแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปบ้าน
ทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อ อ่า เข้าไม่ได้

อันนี้คือเขาทำภาพให้มันเร็วขึ้นถูกไหมฮะ ใช่ค่ะ

เป็นไปได้ยังไงทำไมเต่ามันทำอย่างนี้ได้

นี่คือเต่าแต่ว่าน้องชื่ออะไรรู้ไหมคะ?

น้องเป็นเต่าแต่ชื่อเจ้าปลาวาฬค่ะ

เขาใช้กระดองดันประตูให้เปิดออกค่ะ

ปกติเต่าเดินช้าแต่นี่ไวมาก ใช่ใช่

แต่ว่าสุดท้ายพอไปบ้านฝั่งนู้นแล้วเข้าไม่ได้ไง

คือเอาจริงจังหวะดีมาก
เพื่อนบ้านขับรถมาเห็นพอดิบพอดีเลยค่ะ
ก็เลยรีบจอดรถแล้วก็ลงมาอุ้มเจ้าปลาวาน

คือคลิปนี้เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเอามาโพสต์ไว้ในติ๊กต๊อกนะคะ
ระบุว่าไอ้ตัวแสบหนีเที่ยวบ่อยนักนะ
จากคลิปนี้ค่ะพอเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตแสดงความเห็นมากมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเต่ารู้มากขนาดเปิดประตูเองได้
บางคนคอมเมนต์ว่าเต่าที่ว่าคิดช้านิ่งแท้จริงแล้วสนเหมือนกันนะเนี่ย
เต่าบกหน้าตาน่ารักตะมุตะมิ
เขานิยมเลี้ยงเลี้ยงกันเป็นสัตว์เลี้ยงอะค่ะเพราะ

กินอะไรรู้ไหมคะ กินผัก กินหญ้า กินผลไม้ อยู่ง่ายกินง่ายค่ะ แต่ว่าซนหน่อยต้องดูแลดี อา นี่ไงแตงโม แตง เออ ครับอืม อ๋อต่อ มีนิสัยด้วยซนหน่อย ๆ ตามภาพที่เห็นตามภาพที่ เห็น น่ารักน่ารักน่ารัก สวยนะคะ เหรอ เอ อ กระดองเขาสวยนะ อืม ใครว่าเต่าจะเชื่องช้า

เมื่อกี้คุณผู้ชมเขามีคอมเมนต์ในโพสต์ของเจ้าของเตา